ดูเรื่องราวเกี่ยวกับภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ

ดูเหมือนว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะดูอารมณ์เสียนิดหน่อยนะ

หลังจากที่ท้ายปีนี้นะคะบอกเอาไว้ว่า
จะอารมณ์เสียให้น้อยลงจะตอบคำถามสื่อให้ดีขึ้น
แต่ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้นายกประยุทธ์มีอารมณ์เสีย

เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ประหลอดอารมณ์ของผู้นำประเทศ
อย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

หลังจากที่ต้นสัปดาห์มีนักข่าวลึกลับส่งข้อความเชิงสอบถาม
ถึงการนำเสนออินโฟกราฟิกการทำงานของรัฐบาล

บวกกับที่ผู้นำประเทศเสพติดข่าวสารทั้งโลกโซเชียลมีเดียและสื่อสิ่งพิมพ์
จึงทำให้ผู้นำประเทศที่ต้องเข้ามาแก้ปัญหาสารพัดอย่าง
เก็บอารมณ์ณจุดนี้ไม่อยู่
จึงระเบิดออกมาก่อนประชุมคณะรัฐมนตรี
ยาวไปถึงช่วงที่แถลงผลการประชุม
มายังไงพรรคการเมืองเป็นคนเลือกไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าใน

ผมไงเข้ามาให้ท่านยังไงเล่า

แต่เมื่อภาพผู้นำประเทศถูกเผยแพร่ออกไปทุกสื่อทุกช่องทาง
ที่มีทั้งเสียงให้กำลังใจและติติง
ร้อนไปถึงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ต้องออกมานั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ส่งข้อความจากนายกรัฐมนตรี
ขอโทษขอโพยกับสื่อที่อารมณ์ฉุนเฉียวใส่
ผ่านมาได้สองวันก็คิดว่าท่านผู้นำประเทศจะอารมณ์เย็นลงแล้ว
เพราะช่วงสายของวันพระราชสบดีระหว่างเป็นประธานสัมมนา
เตรียมจัดทำงบประมาณประจำปี สองพัน
นายกรัฐมนตรีก็เอ่ยประโยคแรกก่อนเข้าสู่วาระงานว่า
ต่อไปนี้จะทำตัวให้น่ารัก พูดให้น้อยและจะเลิกโมโห
แต่ยังไงยังไงวันนี้ก็อดที่จะโมโหไม่ได้
เพราะตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ก็เจอแต่สารพัดปัญหา
พูดจบเล่นเอาสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าว
ถึงกับอ้าปากค้างไปตามกัน
เพราะว่ามันเห็นปัญหาเยอะแยะหลายอย่างนะครับ ก็ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ จริง ๆ แล้วผมมาวันนี้ ไม่ใช่ผมให้เกียรติ
ท่าน เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะเราคือ เครื่องจักรที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนประเทศของ
เราไปในวันข้างหน้านะครับ ทำไมท่านจะต้องไปรอ
ผลน่ะปันผลหกเดือนทีปีทีเอาเงินอย่างเดียวเหรอ ในเมื่อท่านปลูกของท่านอยู่แล้วแล้วท่านรอแล้วแต่ละวันท่านก็หาเงินมาซื้อไอ้เนี่ยกินนะ
ถ้าก็แบ่งปันส่วนหนึ่งก็คิดราคาไป
ที่ติดปันผลไปแล้วส่วนที่หนึ่งเป็นของกินทุกวัน
นี่คือกลุ่มท่านได้ใช่ไหมล่ะ

ก่อนเดินทางกลับอารมณ์ผู้นำประเทศ

พร้อมกับควักเอาโทรศัพท์มือถือส่วนตัว
ออกมาเปิดเพลงคนดีไม่มีวันตาย
ให้คนที่อยู่ในห้องประชุมได้ฟัง
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นวันที่สอง

Aye.
จวบจนมาถึงวันศุกร์ส่งท้ายของสัปดาห์
การทำงานระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสื่อมวลชน
ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับประหลัดกระทรวง
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่งก่อนเข้าประชุมนายกรัฐ
นตรีเขาก็มีสีหน้าสีตายิ้มแย้มเป็นปกติดี
แต่เมื่อใช้เวลาประชุมไปร่วมสี่ชั่วโมง
ภาพแรกที่กระจอกข่าวเห็นเมื่อนายกรัฐมนตรีเขาเดินลงมาจากบันได กลับเป็นภาพถอนหายใจหนึ่งเฮือก
ก่อนเดินลงมาพูดกับสื่อมวลชนไม่กี่คำแล้วก็เดินทางกลับทันที
ไม่มีแม้กระทั่งแต่จะหันหลังมาโบกมือบ๊ายบายเหมือนเช่นเคย
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน